หายกันไปหลายวันมาเริ่มกันที่ข่าวร้อนเลย
จะบอกว่าเป็นเทรนดฮิตเทรนด์ใหม่หรือเปล่าไม่รู้
ดิฉันอยากจะให้เทรนด์นี้คงอยู่นานสาวนานตลอดไป
สำหรับหน้าอกหน้าใจไซส์มินิ

เพราะอะไรเพราะว่าเพจใต้เตียงดาราเนี่ยเขาไปขุดเขาไปช่างสังเกตมาว่า
เป็นไปได้เหรอเกิดอะไรขึ้นกับเธอเออ
ต้องบอกว่าถ้าจะพูดถึงเซ็กซี่สตาร์เมืองไทย
เพราะว่าที่ผ่านมาเธอมีผลงานการถ่ายแบบเซ็กซี่ออกมา
แฟนได้ติดตามกันทุกรูปแบบเลย
ล่าสุดค่ะเว็บเพจดังอย่างใต้เตียงดาราที่ดิฉันได้กล่าวไปเนี่ย
เขาได้แชร์บทความให้สัมภาษณ์ของแตงโม
ที่บอกถึงเหตุผลของการตัดสินใจ

ถอดซิลิโคนค่ะที่ใช้เสริมอึมหน้าอกนี่แหละเอาออกไป
เนื่องจากว่าเธอบอกเลยว่าไม่ได้ใช้งาน

ไม่ได้ใช้งานและไม่นิยมแล้ว
อีกทั้งก็ยังรู้สึกว่าการมีหน้าอกใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ขายอะไร
และที่ผ่านมาค่ะตัวเธอก็รับงานเซ็กซี่
เพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวมานานถึงสิบปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้เธอโตขึ้นแล้วอยากจะใช้ความสามารถ
ที่มีอยู่ภายในเป็นจุดขายมากกว่ารูปร่างหน้าตา
ไม่อยากให้ลูกน้อยถูกมองว่ามีคุณแม่เป็น
ซ็กซี่สตาร์นั่นเองนะคะ แตง
โมเนี่ยไปเอาออกนะคุณแต่มีอีกหนึ่งสาวที่เพิ่งไปยัดเข้ามา
เท่าไซส์ที่ถือเมื่อสักครู่นี้ล่ะเออน่าจะ
ครับก็ประมาณครับดีอะ โหจริงเหรอ?
สี่ร้อยซีซีอะก็คือสาวชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
คุณก็เปิดเผยกับทางไทยรัฐออนไลน์ว่า
พอดีเนี่ยเธอมีสปอนเซอร์เข้ามาก็เลยจัดให้ซะหน่อย
ไหนจะเจ็บตัวทั้งทีแล้วชมพู่ก่อนบ่ายบอกว่า
ขอฮาไปแบบใหญ่เลยละกันจัดมาชุดใหญ่
ไฟกระพริบสี่ร้อยซีซีเลยทีเดียวนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ย
ชมพู่บอกว่าขอเคลียร์คิวงานก่อนแล้วจะขึ้นเขียงอัพไซต์
ช่วงสงกรานนี้ค่ะถ้าเกิดว่าอัพมาเป็นยังไง
เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกัน ช่วงนี้ไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ต่างประเทศกับแฟน
พี่ภูนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าเทรนด์ของแบบแฟบๆนี่ก็ หันหลังคุยกับ
เอาออกมา เออต้องให้ใช้อารมณ์
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าเทรนด์แบบกำลังแซ่บเนี่ยก็ได้รับความนิยม
แต่บางคนเนี่ยเขาก็ชอบแบบบึ้มไงอย่างคุณชอบแบบไหน
ชอบแบบพอดีพอดี ไม่ได้ใช้งานเหมือนกัน เออไม่ได้ใช้งานเหรอ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกันกด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะกดเลยค่ะอย่ารอค่ะกดกดกดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดี